เอ๊คุณคะเราอยู่ในฤดูอกหักหรือว่ายังไงคะ
ทำไมมีหนุ่มออกมาประกาศเลิกกับแฟนผ่านในโซเชียลอีกแล้ว
เยอะมาก หนุ่มที่ว่าก็คือนี่ค่ะหนุ่มบอมธนินค่ะ
ออกมาประกาศเลิกกับแฟนผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไปอีกหนึ่งนะคะ
โพสต์ยาวเหยียดเป็นหน้าระบายความในใจหลังเลิกกับแฟนสาว

บอมบอกว่าเหตุการณ์สุดท้ายน่าจะเป็นสาเหตุ

เขาไปชวนกิ๊กเก่าเล่นเกม
มีการไลน์ไปบ้างแชทไปบ้างคอไปบ้าง

แต่โดยรวมก็มีปัญหาเรื่องของความไม่ไว้ใจกันมาตลอด
ประโยคเด็ดรอบนี้นะคะก็คือ
จนถึงวันเลิกกันไม่เคยนอกใจไปมีคนอื่นแม้แต่ครั้งเดียว
แม้จะมีถลำไปบ้างแต่ก็หักห้ามใจเอาไว้ได้ทุกครั้ง
บอมก็ย้ำเลยนะคะว่าตลอดเวลาที่รักกัน
ไม่เคยนอกลู่นอกทางไปมีอะไรกับคนอื่นเลย

แต่ตัวเองปฏิเสธด้านมืดในใจมาได้ตลอด

อะนะก็เป็นอีกมุมหนึ่งของหนุ่มเขาอะนะเขาก็พยายามสุดกำลังแล้วแหละนะ